เรื่องของรถยนต์ไม่ได้คึกคักแค่ในประเทศไทยครับ
ล่าสุดที่สิงคโปร์ก็มีการจัดงานสิงคโปร์มอเตอร์โชว์ขึ้นมานะครับ
ยังคงให้ความเป็นรถสปอร์ตอยู่นะครับแล้วก็เป็นแนวโฉบเฉียว
และรวมทั้งมีการโชว์สมรรถนะของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณพีรวัตรอัธนาคครับ

เป็นรุ่นแรกที่พัฒนาและผลิตภายใต้โครงสร้างพื้นฐานใหม่
ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบสมมาตร
ให้การควบคุมที่เกาะถนนแน่นหนึบในทุกสภาวะ
รวมทั้งมีความสะดวกสบาย

ช่วยตรวจจับวัตถุด้านข้างและบริเวณท้ายรถ
และระบบที่ไฟหน้าจะทำงานสัมพันธ์กับทิศทางของพวงมาลัย
เพื่อให้ผู้ขับขี่มองเห็นเส้นทางอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น
การันตีคุณภาพด้วยรางวัล
คือไต้หวัน ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์
ตั้งเป้ายอดขายรวม สาม ประเทศเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ คัน
ส่วนจะกลับมาทำตลาดในไทยหรือไม่
คงต้องรอการตัดสินใจของตันจงอินเตอร์เนชั่นแนลอีกครั้ง
พีรวัตร อัธนาค ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน